มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนลาดพร้าววันนี้นะคะ
รถติดอยู่แล้วลาดพร้าวติดหนักกว่าเดิมกว่าจะเคลียร์เส้นทางได้ก็ช่วงสาย
มีคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ที่ซอยลาดพร้าวสิบสองเขาก็ขี่มาตามถนนลาดพร้าว
พอมาถึงลาดพร้าวเจ็ดสิบหกหน้าปากซอยรถคันหน้าเบรกกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ที่เขาขี่ตามมาก็เลยเสียหลักล้ม
จังหวะนั้นรถเมย์สายแปดขับมาทับหัวเสียชีวิตนะคะ
แล้วคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเขาก็เห็นนะนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือตอนแรกไม่รู้ว่ารถรถเก๋งที่เบรกกระทันหัน
หรือรถเมย์สายแปดเป็นคนทับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย รถเมย์สายแปดทับค่ะ
เขาก็เสียชีวิตอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยก็ได้รับแจ้งอุบัติเหตุนี้นะคะ
เป็นรถประจำทางสายแปดทับคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างเสียชีวิต
อยู่บนถนนลาดพร้าวก็ไปตรวจสอบทันที
นี่คือปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบหกค่ะเป็นเส้นทางขาเข้านะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายประพันธ์พินสายออายุสามสิบสี่ปี
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างลาดพร้าวซอยสิบสอง
สภาพศพก็คือถูกล้อรถเมล์สายแปดหมายเลขทะเบียน หนึ่งศูนย์ แปดเก้าเก้าสาม ทับที่ศีรษะค่ะ
แล้วก็ใกล้ๆกันมีรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงห้าศูนย์เก้าเก้ากรุงเทพ

จากการสอบถามนะคะคนขับรถเมย์สายแปดเนี่ยนะคะที่ชื่อว่านายเอกชัยอินสา
แล้วก็มีคนที่ขี่รถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันที่ได้รับบาดเจ็บแขนขา
เขาก็มีรอยถลอกเพราะรถเขาล้มด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย
การจราจรติดขัดอย่างที่บอกนะคะคือลาดพร้าวติดอยู่แล้ว
ระบายรถได้ก็สายแล้วค่ะเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนี้เข้าไปอีกนะคะ
ก็ได้มีการเชิญคนที่เห็นเหตุการณ์อย่างที่บอกว่าก็ต้องคุยกับคนขับรถเมย์สายแปด
ต้องคุยกับคนขี่รถจักรยานยนต์อีกคันนึงที่เขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ก็ทางคนขับรถสายแปดเนี่ยต้องไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ
ผู้ที่บาดเจ็บนายสิทธิชัยวรรณชาติเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตนะคะ ครับ
มาถึงจุดที่เกิดเหตุปากซอยลาดพร้าวเจ็ดสิบหกนะคะ
รถยนต์ที่อยู่ข้างหน้ารถของผู้เสียชีวิตเขาเบรกกระทันหัน
ก็เลยเบรกตามกันผู้เสียชีวิตที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
ก็เลยแบบเสียหลักอะค่ะล้มลงไปแบบนี้
ตอนแรกคนที่เขาขี่รถตามมาเขาบอกไม่แน่ใจนะว่า
รถยนต์หรือรถเมย์สายแปดที่ไปเฉียวชนแล้วก็ไปทับหัวของผู้เสียชีวิต
แต่ก็พอเห็นจัดพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ย
รู้เลยว่าเป็นล้อของรถเมล์สายแปดนะคะ ที่ทับศีรษะของนายประพันธ์จนเสียชีวิตนะคะ ครับ ก็ขับขับตามมาเฉยครับขับตามมา แล้วเราเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น มอเตอร์ไซค์ล้มข้างหน้าเฉยครับ ล้มล้มข้างหน้ารถผมรถรถเขารถรถหลบก่อนแล้วผมล้มล้มตามครับ อ๋อมันมอเตอร์ไซค์ล้มข้างหน้า อ๋อหมายถึงว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยล้ม หน้ารถพี่ แล้วรถเมล์มาทับยังไงพี่ ครับ ครับครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันครับผม
ก็ขี่ตามมาธรรมดาครับผมตามธรรมดา
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวอารีหมายคอนบุรีกับเพื่อนก็ไปที่สนโชคชัยนะคะ
ไปทำเรื่องเอกสารไปรับศพของนายประพันธ์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
แล้วเขาก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งที่ทำงานตามปกติ
แล้วก็ไปขี่วินรับจ้างที่ปากซอยลาดพร้าว สิบสอง
เพื่อนโทรศัพท์มาบอกว่าแฟนเสียชีวิตแล้ว
เขาก็บอกตกใจมากเพราะว่าเพิ่งแยกกันไม่กี่นาทีอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ยังเออสัญญากันว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันนะ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยมาโชคร้ายประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อนนะคะ
ไปส่งไปที่ทำงานแล้วก็ขากลับมาค่ะมาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เราก็ไม่

อนโทรบอกอะค่ะเราก็ตามมาดูก็เจอแบบไอ้นี่ ค่ะเหมือนมันเป็นรถสายแปดด้วยอะพี่ที่เหมือนแบบ เดอะฟาสแปดเลยค่ะ สายแปดนี่มันมันรู้สึกมันจะ มันเร็วอยู่แล้วอืม
ว่าหนูนั่งทุกวันนี้หนูยังไอ้นี่อยู่ แต่เมื่อเช้ามันก็รถติดอยู่ด้วยกันค่ะ
ก็ทางคุณอาของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่า
อยากให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
อยากให้ทุกคนทุกฝ่ายเลยที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ
รถสาธารณะทั้งหลายผู้ที่เป็นพนักงานขับรถ
ไม่ต้องเร่งรีบแข่งขันกันบนท้องถนน
เพราะว่าอาจจะทำให้คนที่ไม่เกี่ยวข้อง

อยากให้เข้าใจถึงความรู้สึกของญาติ
ที่ต้องมาเจอกับเรื่องราวความสูญเสียนะครับ

หลานนี่ต้องเสียชีวิตแบบไม่ได้สั่งลากันเลย
อายุก็ยังน้อยยังอยู่ในวัยสร้างตัว
เป็นความหวังของพ่อแม่ของครอบครัว
ก็ต้องมาเสียชีวิตซะก่อน ก็อยากให้ว่าเขาเน้นกับพนักงานขับนิดนึงไม่ต้องไม่ต้องรีบว่าว่าว่าจะ หาเที่ยวหา แบบนี้มัน
ไปแข่งกันทีนี้คนที่ไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยต้องมารับ แบบนี้ไง
ถ้าคุณไม่เป็นญาติไม่เป็นอะไรของคุณ

คุณถึงจะจะรู้สึกว่ามันมันความ
ความรู้สึกของญาติญาติมันเป็นยังไง

แต่ในในบางอย่างเราก็อยากให้เขานั่นนิดนึง

ครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึง
ครับ ในฐานะญาติครับว่ามันสูญเสียความ

ยอมรับเรื่องกิติศัพท์ของรถเมย์สายแปด
สายแปดเนี่ยนะที่โอ้โหวิ่งมา ย่านแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
เนี่ยผ่านถนนลาดพร้าวเนี่ยคนก็จะบ่นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
แม้กระทั่งเวลานี้ที่เส้นลาดพร้าวสร้างรถไฟฟ้า แน่นเอียดไปหมด
ดิฉันไปบ่อยไปเกือบทุกวันออกกำลังกายแถวนั้น

บางทีเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยนะเพราะว่าทางมันแคบลงไงคะ

แล้วพอขี่เร็วขับเร็วมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
แต่อีกมุมหนึ่งเหตุการณ์นี้ทางขอสมกบอกว่า
ก็ต้องสอบกันให้แน่ชัดด้วยว่า
มันเป็นจุดเริ่มต้นจากการขับเร็วของสายแปดคันนี้หรือเปล่า

เรื่องการขับเร็วขับแบบโอ้โหไม่เคารพกฎจราจรอะไรพวกนี้เนี่ย

แต่เฉพาะเหตุการณ์นี้มันต้องไปดูก่อนว่า
หรือการแหกวินัยแหกกฎของคนขับสายแปดด้วยไหม
มาดูแลมาช่วยเหลือเกี่ยวกับกรณีของผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะครับ
โดยบอกว่าปกติแล้วทางบริษัทเจ้าของรถ
มีการควบคุมเรื่องการปล่อยรถจากอู่แล้วก็ตรวจสอบสภาพคนขับ

ซึ่งเมื่อออกมาวิ่งบริการแล้ว
ขอสมกก็ถือว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบ
ในการดูแลรถสาธารณะ
จะรถเมย์หรือว่ารถร่วมนะครับที่อยู่ในกรุงเทพ
เหตุการณ์นี้จะต้องรอการตรวจสอบรายละเอียดถึง
รวมถึงการสอบถามทางคดี
เพื่อรายงานสำนักงานใหญ่ในการพิจารณาต่อไป
หากพบว่าคนขับรถเมย์สายแปดมีความผิดจริง

มีการควบคุมจากบริษัทอยู่แล้ว
เพราะว่าการปล่อยรถออกแต่ละวัน
คือจากจากอู่จากอู่ที่เขาปล่อยออกมานะ
อาจจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็นผู้จ่ายงาน
แล้วเจ้าของรถอะไรพวกนี้นะ
ที่เขารับผิดชอบตรงนี้เขาก็มีอยู่แล้วแต่ละวัน
เขาก็จะมีเอกสารอะไรต่าง
การปล่อยรถต้องดูสภาพบุคคลสภาพรถ
ถึงจะเอาออกมาวิ่งในเส้นทางได้นะครับ
เมื่อออกมาบริการประชาชนในเส้นทางแล้วขอสมกเป็นผู้ที่ว่าดูแลการจราจร
ควบคุมดูแลในการวิ่งในเส้นทางแต่ละสายอีกทีหนึ่งนะครับนะ
แต่การควบคุมการการปฏิบัติอะไรต่างก็ต้องมาจากต้นทาง
ก็คือบริษัทเขาควบคุมมามาปล่อยก่อนที่จะปล่อยรถออกมาวิ่งนะครับ
อืมนี่ก็ไม่ว่าจะเป็นของอู่ไหนเจ้าไหนอะจะร่วมไม่ร่วมอะ
ถ้าออกมาวิ่งแล้วเนี่ยขอสมกรคุณพี่เสถียรบอกว่าขอสมกรก็จะรับผิดชอบดูแล
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะนะคือบอกว่าจากเหตุการณ์นี้ต้องดูหลายอย่าง
สองรถเก่งที่เขาเบรกกระทันหันเนี่ยต้องร่วมรับผิดชอบด้วยไหม
แล้วรถเมย์สายแปดที่ทับหัวเขาเนี่ยคือขับมาแบบถูกต้องหรือเปล่าหรือเร็วด้วย
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ อืมอ่าเฉพาะคดีนี้นะ
แต่ถ้าสายแปดโดยรวมก็ ฝากพี่เสถียรสี่ห้าทุ่มก็ลองไปดูก็ได้นะฮะ

เขาเรียกว่าฟาสแปดใช่ไหมคะ

คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่เกิดเหตุพบว่าบนถนนยังมีรอยคราบเลือดอยู่ที่พื้นนะครับ
จากการสังเกตบริเวณแถวนี้เป็นช่วงถนนแคบ
เพราะว่ามีการก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับ
ก็ทำให้ถนนถูกบีบเหลือสองเลน
ในช่องชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยรถก็ค่อนข้างหนาแน่นเลยนะฮะ
มีการขับเบียดกันมีช่วงของทางโค้งกลับรถด้วย
นอกจากนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ
ยังเคยมีเหตุผู้ขับขี่ทะเลาะวิวาสชกต่อยกันด้วยนะ

แม่ค้าร้านขายอาหารที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
บอกว่าขณะเกิดเหตุกำลังขายอาหารอยู่หน้าร้าน
จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายรถชนกันก็รีบวิ่งไปดู
พบว่าคนขี่จักรยานยนต์ถูกล้อรถเมทับจนเสียชีวิตแล้ว
ก่อนเกิดเหตุก็เห็นว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ขี่มาด้วยกันแต่ไม่เห็นตอนเบียดกัน
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ส่วนโดยปกติแล้วนะฮะ
แม่ค้าที่อยู่แถวนี้บอกว่าถนนเส้นนี้ปกติ
รถประจำทางสาธารณะจะขับขี่กันเร็วมาก

ก็เลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งคือเกิดแทบทุกวัน

พอมีคนเสียชีวิตมันก็เป็นข่าวดัง
ก็เลยอยากฝากบอกผู้ที่เกี่ยวข้อง

มอเตอร์ไซค์สามคันแบบระเนละนาดลงไป
เสร็จแล้วเอ๊ะมองไปอีกสองคันเขาก็แบบ

แล้วอีกคันพี่ก็ไม่เห็นว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนอะ

แกแบบน็อกล้มลงไปฟ่ำหน้า

บางครั้งแบบมันสมองอะไรอย่างนี้

ตกใจเห็นตอนที่เขาขี่มาด้วยกันไหมคะ

แต่รู้ว่าเขาบอกว่าสายแปดแน่
มันรู้นะเท็จจริงเราก็ไม่รู้นะคะ
เร็วมากเลยค่ะขนาดพี่ขึ้นยังโหทุกคันเลยนะคะ
แต่ไม่น่าขับเร็วนะถึงว่าพอดีคน

ลงไปอย่างเงี้ย
ปั๊มไม่ได้เพราะเราไม่เห็นนะคะเราไม่เห็น
จริงแต่ที่ว่าใช่ไม่
เห็นเหตุการณ์ตรงนั้น แต่ว่าตอนนี้แถวนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมคะเพราะเห็น ทุกวันทุกวันแต่

มีคือล้มไปนิดหน่อยถลอกอะไรอย่างนี้
คือจบ ค่ะบ่อยมากค่ะ ใช่ค่ะคือทางมันแคบด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่แคบก็เป็นเนอะเป็นทุกครั้ง แต่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก เพราะว่าทำทางด้วยปะคะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานโชคชัยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้
ก็ได้มีการเรียกคนขับรถเมย์สายแปด
เรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์มาสอบปากคำนะคะ
แต่ทางตำรวจก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเราเพิ่มเติม
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตนายประพันธ์
ก็ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจ
ญาติก็เตรียมนำร่างกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเกิดจังหวัดชายภูมิค่ะ
รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
นายกมลบุรณพงศ์บอกว่า
เบื้องต้นได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วนะคะ
แต่รายงานเนี่ยเป็นลักษณะที่ว่า
คนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็ขี่มาค่อนข้างเร็วนะคะ

ทำให้ผู้ที่ขี่เนี่ยลื่นถลายไปใต้ท้องรถเมย์

ทำให้คนขับรถเมย์สายแปดที่ขับตามมา

ก็เลยขับทับศีรษะ

ถ้าพนักงานขับรถสายแปดผิดจริง
โทษทางกฎหมายอาญาจะหนักกว่า

ส่วนโทษทางกฎหมายของกรมการขนส่งทางบก

และพักใบอนุญาตขับขี่เท่านั้นนะคะ
ก็อย่างที่คนขี่รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามมา

คนเสียชีวิตไปเฉียวกับรถเก๋งที่เบรกกระทันหัน

แต่ที่เห็นแน่ก็คือรถเมย์สายแปดแล้วทับหัว